ดูเรื่องของการแย่งที่จอดรถนะครับ
คือที่เคหะสุขสวัสดิ์จริงแล้วเขาไม่ได้มีการระบุนะ
ว่าตรงไหนใครจะจอดนะครับ
แต่ว่าถ้าใครมาก่อนก็จอดได้ก่อน
ทีนี้ฮะชาวบ้านเขาบอกว่ามีเจ้าของร้านขายของชำร้านหนึ่งเนี่ย

เขาก็เลยจับจองพื้นที่ในการจอดรถสองคันเลย
คันหนึ่งสำหรับตัวเธออีกคันนึงจองสำหรับสามี
และดูสิสิ่งที่เอามาจองก็คือราวตากผ้า

ผ้าอนามัยใช้แล้วเอามาแขวนไว้เลยเอามาจองไว้เลย

แต่ทีนี้มันเกิดเหตุการณ์นะฮะว่าขิงก็ราคาก็แรง
เพราะว่าผู้ที่อาศัยอยู่ในเคหสุขสวัสดิ์บางท่านเนี่ย
เขาก็ไม่พอใจเขาบอกที่ตรงนี้มันที่สาธารณะ

ดังนั้นก็เลยไปยกราวตากผ้าเขาออกแล้วก็จอดรถ
ทีนี้ฮะเป็นเรื่องเป็นราวเลยล่ะครับคุณผู้ชมฮะ
นี่เป็นภาพจากกล้องวงจรปิดภายในการเคหะสุขสวัสดิ์เขตราชบุรณะ

ก็เดินลงมายกราวเหล็กเข้าไปไว้ด้านใน
เพื่อที่จะนำรถของเธอนั้นมาจอด
ก็อย่างที่บอกไงคือจะเอามาจองไว้แบบนี้ไม่ได้
เธอก็ไม่ยอมเธอก็ยกออกไปแล้วเธอก็เอารถของเธอมาจอด
จังหวะที่เดินกลับมาที่รถ
ปรากฏว่าแม่ค้าขายของชำนะครับ
ซึ่งเป็นแม่ค้าที่เอาราวตากผ้าและผ้านามัยมาแขวน
เอามาจองไว้ตรงที่จอดรถตรงนี้นะครับ
แล้วก็ร้านอยู่เยื้องฝั่งตรงข้าม
เดินมาเลยครับเดินมาหาคนที่เอารถเข้ามาจอด
แม่ค้าขายของชำเนี่ยโมโหว่าฉันจองไว้แล้ว
ทำไมถึงเอามาจอดได้และทำไมถึงกล้า

โยนไอ้ราวตากผ้าเหล็กใส่รถทันทีทุ่มใส่รถแบบนี้
พร้อมด้วยอะไรนะผ้าอนามัยที่ใช้แล้ว
กลายเป็นเรื่องเป็นราวทะเลาะวิวาดกันแล้วครับ

ชาวบ้านชาวช่องก็มามุงดูกันหลายคน
และส่วนใหญ่ก็เข้ามาต่อว่าแม่ค้าขายของชำ
เพราะไม่พอใจต่อการกระทำของแม่ค้าขายของชำรายนี้นะครับ
เพราะเขาบอกว่ามันไม่ใช่ครั้งแรกที่มีปัญหาเรื่องที่จอดรถ
แม่ค้าขายของชำชอบจองที่จอดไว้แบบนี้
เออทั้งที่จริงมันไม่ควรจะจอง
ฟังเสียงชาวบ้านเขาฟ้องเราหน่อยนะฮะ
เช้ามันก็ด่ากับป้าแล้วรอบ ด่าเรื่องเราผ้าอนามัยแขวนไว้ที่ราวผ้าแล้วลูกค้าลูกค้ามากินก๋วยเตี๋ยวเขาก็เห็นเขาก็บอกมารู้จักตาเขาก็เลยถามว่าใครเลยบอกบ้านนี้ทำไว้เขาก็ด่าว่าทุกคน เป็นอยู่ตลอด
ครับ ก็จากว่าไม่ให้ใครจอดรถ ไม่ให้ใครจอดรถ
คือห่วง ที่เกิดจากการกักที่ ห่วงที่จอดรถหน้าบ้าน
อ๋อโอเค

ว่าบ้านร้านขายของชำคือเขามีรถสองคัน
ของตัวของแม่ค้าขายของชำเองกับสามี
ก็มักจะเอามาจองไว้แบบนี้เพื่อจะได้จอดสองคันนะครับ
ทั้งที่มันเป็นที่จอดส่วนกลางนะครับ
และก่อนหน้านี้เมื่อช่วงต้นเดือนที่ผ่านมานะครับ
ตัวแม่ค้าขายของชำกับเจ้าของรถ
ก็เคยมีปัญหากันตลอดนะคุณนะ
เคยมีปัญหามีเรื่องทะเลาะวิวาดกัน
เรื่องที่จอดตรงนี้มาแล้วรอบหนึ่งนะครับ
ก็เอารถมาจอดแต่ทีนี้ครับ

นำอุจจาระมาปลาใส่รถจนเลอะเทอะไปหมดเลย
คุณเอาจริงเรื่องนี้ขิงก็ราคาก็แรง

คว่างไปใส่หน้าร้านขายของชำ

แล้วก็ในข้อหาทำให้เสียทรัพย์นะครับ
เรื่องเก่าก็ยังแบบอยู่ในช่วงเจรจา

แล้วก็บางครั้งเจรจากันไม่จบนะฮะ

ไม่อยากจะเจรจาใส่กันแล้วนะครับ
โดยครั้งนั้นตำรวจก็มาเรียกให้แม่ค้าขายของชำ
ออกมาเจรจาแต่แม่ค้าขายของชำก็ไม่อยากคุย

แล้วก็ต่อล้อต่อเถียงกับตำรวจแล้วก็ชาวบ้าน
ก่อนจะปิดประตูเข้าไปในร้านขายของชำนะครับ
มากด้วย ผมไม่ว่าแต่ทำไมพอผมกลับไปพี่เอาน้ำมาสาดเขา เอาไม่ได้สาดรถใครนะล้างหน้าบ้าน โอเคเอาแล้วแต่พี่ฮะ หน้าบ้านตัวเองล้างไม่ได้จะไปล้างอะไร บ้าหรือเปล่าถ้าคนเขาไม่มาหาเรื่องเขาจะมาถ่ายวิดีโอหาแสงอะไรถามหน่อยแค่นั้น

ตำรวจต้องมาถึงพื้นที่ตรงนี้เลยนะฮะ
ทีนี้ครับก็กลายเป็นคดีไปนะฮะ
โดยเจ้าของรถแจ๊สสีขาวที่โดนปลาอุจจาระใส่
แต่เธอก็เอากระถางต้นไม้ไปทุ่มหน้าร้านขายของชำเนี่ย

ก็ไปเจรจาชดใช้ค่าเสียหายกันนะครับ

ทำบันทึกประจำวันในครั้งนั้นนะครับ
บอกว่าค่าเสียหายของรถที่โดนปลาอุจจาระ
กับกระถางต้นไม้ที่ไปปลาหน้าร้านขายของชำ

ตำรวจก็บอกว่าเอาเท่ากันแล้วกัน
เจ้ากันไปสามพันบาทนะฮะ

แล้วก็มีการฉีกกระดาษสำนวนทิ้งนะครับ

ทำให้ตอนนั้นเรื่องการเจรจาที่โรงพัก

เพราะต่างฝ่ายต่างก็หนึ่งไม่ยอมแล้วนะ สองตำรวจก็มาหงุดหงิดใส่อีกมันก็ เลยไม่จบสักทีตั้งแต่ครั้งแรกนะครับและทีนี้มันเกิดเรื่องครั้งที่สองทีนี้ฮะเรื่องก็ถึงตำรวจอีกตำรวจก็จะเรียกคู่กรณีทั้งสองฝ่ายเข้าไปเจรจากันที่โรงพักอีกนะครับแล้วจะอยู่ด้วยกันยังไงต่อนะคุณนะ ใช่ค่ะเออ
จากันนะค่อยหาข้อตกลงกันให้ดีนะครับ